คุณผู้ชมคะหยุดอยู่บ้านในช่วงสงกรานแบบนี้
หลายคนก็ไม่ได้ออกไปเล่นน้ำหรอกก็อยู่บ้านนะคะ
ถ้าเกิดว่าใครยังพอมีเวลาว่างมีเวลาเหลือ
ลองทำกิจกรรมเพื่อสังคมแบบนี้ดูดีไหมคะ
อย่างการทำเฟสชิลหรือว่าอุปกรณ์ทางการแพทย์

จากบรรดารายการแชร์ข่าวสาวสตรองจะเป็นยังไง

เจ้าหน้าที่ที่เขาต้องเจอกับประชาชนอย่างนี้ค่ะ
ก็จะต้องป้องกันตัวเองไว้ก่อนเนี้ยตามโรงพยาบาลเขาจำเป็นต้องใช้ ใช้ ปกรายงานเนาะแผ่นใสอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ใช้ฟองน้ำ
เราไม่รู้เราไม่มีทักษะในการตรวจโรคไม่เหมือนหมอพยาบาลนะคะเราทำได้

มีความสุขทางใจ เราก็ทำบ้านใครบ้านมัน แล้วก็ส่งไปก็ได้ตามโรงพยาบาลต่างๆแล้วเขียนว่าส่งไป
ลองวิธีนี้ดูนะคะนอกจากจะฆ่าเวลาแล้วเนี่ย
ยังเป็นการทำสิ่งดีให้กับสังคม
ยังเป็นการช่วยกันปกป้องคุณหมอแพทย์พยาบาล
ไปถึงบุคลากรทางการแพทย์ของเราอีกด้วยนะ
ใช่ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีที่พี่แชร์ข่าวสาวสตรองนะคะ
รวมไปถึงช่างแต่งหน้าช่างทำผมที่ไทยรัฐด้วยก็ร่วมด้วยช่วยกันทำนะคะ